ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นการปะทะกันระหว่างผู้ต้องหาคดีข่มขืนเด็ก
ที่หนีหมายจับนะคะกับตำรวจปะทะกัน
แล้วสุดท้ายเนี่ยตำรวจตัดสินใจวิสามันฆาตกรรม
งานนี้มีรถของชาวบ้านที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
ได้รับความเสียหายด้วยถูกกระสุนปืนค่ะ
นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ
สพลาดบัวหลวงที่พระนครศรีอยุธยา
ไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์ขาเข้ากรุงเทพค่ะ
ตรงที่นั่งฝั่งคนขับมีศพของนายสาธิตปฐุมสูตร
อายุ สามสิบเก้า ปี เป็นผู้ต้องหาที่หนีหมายจับคดีข่มขืนเด็ก
เสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่ตรงเกียร์รถค่ะ
มาเคลียร์พื้นที่นะคะตอนแรกเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกตำรวจก็

ทราบแต่เพียงว่าตำรวจที่วิสามันเนี่ย
เป็นชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ติดตามคนร้ายมีหมายจับสารจังหวัดสุพรรณบุรีสองหมาย
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีค่ะ
คือแล้วการทำงานของตำรวจเนี่ย
ทำให้มีรถสีขาวป้ายแดงของชาวบ้านที่ขับผ่านตรงจุดนี้ค่ะ
โดนลูกหลงด้วยถูกยิงที่ประตูรถ
ชาวบ้านเขาต้องวนรถกลับเข้ามาในปั๊มน้ำมัน
ก็คือมาโวยกับตำรวจนะคะว่าเนี่ยรถเขาโดนลูกหลงโดนกระสุน
ฮะ เป็นอันตรายมาก มันเขตชุมชน
มันควรหรือเปล่านี้เราก็ไม่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นมอไซค์อะ แล้วถ้าเกิดพาโดนแบบพวกเราขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็สี น่าจะมีสองศพ
เนี่ยค่ะชาวบ้านต้องวนรถกลับมาเลยมาบอกโอ้โหถ้าไม่ใช่รถยนต์อะ
เพราะรถเขาโดนกระสุนถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อะ
มันก็คงจะมีความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ

เขาบอกยังโชคดีนะกระสุนมาเข้าตรงโครงรถตรงนี้คุณ
ถ้าเข้ากระจกอะโอ้โหต้องใส่หัวเขาเลยอะ

ว่ามันทำไมคือปฏิบัติการนี้มันก็เสี่ยง

บอกว่าพวกเขาเกือบจะกลายเป็นอีกสองศพนะ
ก็มีคำชี้แจงจากทางฝั่งตำรวจนะคะ
นี่เป็นปฏิบัติการจับกลุ่มคนร้าย

แล้วก็สืบสวนสพสะยายสมตามจับในสาธิตค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืน
แล้วนายสาธิตเนี่ยคือขัดขืนการจับกลุ่ม
ยิงใส่ตำรวจก่อนสามสี่นัดเนี่ยค่ะ
เสร็จแล้วก็วิ่งขึ้นรถเก๋งพยายามจะหนีค่ะ

แล้วสุดท้ายกระสุนถูกนายสาธิตเสียชีวิตคาเบาะรถ
ส่วนที่ปั๊มจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
วันนี้ตำรวจสพลาดบัวหลวงเอารถของกลางมาจำลองนะคะเหตุการณ์
แล้วก็ตรวจวิถีกระสุนชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปร่วมตรวจสอบด้วย
ก็พบว่าสภาพรถเก๋งฝั่งขวามีรอยกระสุนปืนถูกยิงพลุนเกือบทั้งคัน
ส่วนรถตำรวจกระจกด้านหลังขวามีรอยกระสุนปืนหนึ่งนัดค่ะ

เขาบอกเขาได้ยินเสียงปืนดังนัดหนึ่ง
แล้วมีเสียงคนตะโกนบอกมันยิงสวนมา
หลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ยินเสียงปืนดังรัวกว่ายี่สิบนัดค่ะ
เกือบหนีตายแต่พูดถึงถ้ายิงมาถ้ากาดมาอย่างเดียวต้องใส่ตายแน่เลย แล้วสองคนแม่ลูกด้วย
แล้วลูกก็ไม่ดีด้วยเป็นโรคกลัวมันช็อกไงเฮ้ยมันชักปืนปืนสู้เราก็วิ่งมาอยู่ตรงนี้เลย เรากลัวไง ใช่ เขาวิ่งมาแอบเลย
รัวเลยไหมคะพี่ มัน
มันถามว่าเสียงเป็นประทัดไหมเหมือนเหมือนประทัดเลยอะเสียงแค่นั้นแหละ
เนี่ยค่ะส่วนรถที่ถูกลุกหลงนะคะ
ตำรวจให้เอามาพิสูจน์หลักฐานมาให้ให้พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบด้วย
ต้องดูว่ากระสุนอันนี้เป็นกระสุนของตำรวจหรือกระสุนของผู้ต้องหา
ตำรวจบอกว่าถ้าเป็นกระสุนตำรวจยินดีจะรับผิดชอบทั้งหมดค่ะ
ในส่วนของครอบครัวผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจวิสามัน
วันนี้ไปรับศพที่โรงพยาบาลเพื่อนำร่างของผู้เสียชีวิต
ประกอบพิธีทางศาสนานะคะก็ไม่ติดใจการปฏิบัติงานของตำรวจ
แต่ว่ามองว่ารุนแรงไปหน่อยอยากขอวิงวอนว่าสังคมอย่าซ้ำเติม
แล้วก็ขอให้ครอบครัวของเด็กที่ถูกข่มขืนอโหสิกรรมให้กับผู้ตายด้วยค่ะ